มาที่ฝ่ายชายกันบ้างดีกว่าน้องสันวงสะท้อน
คนนี้บอกเลยว่างานดี

สำหรับสันไมค์ทองคำคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
คนนี้บอกเลยว่ามีแฟนคลับมีแม่ยก

ดูจากเอาพวงมาลัย

หันมาเอาดีทางด้านการร้องเพลงและงานแสดงแทน

ผมไม่สามารถที่จะทิ้งได้จริง

คุณพ่อคุณแม่ผมเป็นคนสร้างมา
ถ้าถามว่าการแสดงลิเกเนี่ยนะ

รวมถึงงานแสดงต่างก็ยังรับได้ตลอด
สรุปเลยนะผมรับทุกงานครับพี่

ต้องบอกว่าเราเราทิ้งลิเกไม่ได้หรอกครับ

ไม่ว่าจะเป็นงานละครงานเพลงที่เข้ามา

คือมรดกของคุณพ่อคุณแม่ที่เราสร้างเราไว้

เราก็ยังยังรักษาวัฒนธรรมไทยของลิเกเอาไว้ครับ

แล้วก็ละครก็รับครับตอนนี้เพลงก็กำลังอัดอยู่ครับรับทุก งาน อืมเนี่ยน่า รักนะวันนั้น ที่มาโชว์ในบันเทิงไทยรัฐเราอะบอกเลย ว่าน่ารักมากๆแล้วคือ หน้ากล้องเนี่ยน่ารักสดใสหลังกล้องนี่คือซนมากน่า รักเป็นคนตลกนะคะไม่แปลกเลย เอฟ ซี เขาเยอะนะคะสนับสนุนผลงานน้องต่อไปนะคะ อืม จริง ค่ะอืม